มาค่ะมามาขยับมาช่วงนี้
ถ้าเกิดใครอยากเฮงอยากปังต้องฟังทางนี้
วันนี้หมอไก่พพาธินีนะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปสักการะขอพรแบบปังกับยักษ์แม่ใหญ่แห่งลุ่มน้ำแม่กลอง
ส่วนจะปังขนาดไหนนั้นติดตามทั้งหมดกับช่วงพิกัดเฮ่ง

หมอไก่พามาที่วัดนางตะเคียนจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
วัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่มีอายุมามากกว่าสี่ร้อยปีแล้วนะคะ
จากเรื่องราวการขอพรและสมหวังของยักษ์แม่ใหญ่ค่ะ
เลยทำให้มีผู้คนมากมายนะคะ
เข้ามากราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมากค่ะ
และยักษ์แม่ใหญ่นี้นะคะก็คือต้นเรื่องพิกัดเฮงของเราในวันนี้ค่ะ

นอกจากตัวยักษ์แม่ใหญ่เองรวมถึงบริวารผมศรัทธาหมด
และในวันนี้นะคะหมอไก่ได้รับเกียรติจากพี่แหม่มค่ะ
พี่แหม่มจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับยักษ์แม่ใหญ่ให้พวกเราได้รับฟังกันค่ะ

ค่ะพี่แหม่มคะอยากจะให้พี่แหม่มพาไปไหว้ยักษ์แม่ใหญ่สักนิดนึงค่ะ

อย่างองค์นี้นี่ใช่องค์ยักษ์แม่ใหญ่ไหมคะ?

ยักษ์แม่ใหญ่เนี่ยท่านเป็นใครอะคะ?
เป็นคุมเมืองในจังหวัดตำบลนี้
คือว่าคนบริเวณนี้ไม่ค่อยเจ็บป่วยไม่ค่อยเป็นอะไร
แกดูแลหมดปกป้องทุกอย่าง

แล้วตอนแรกเนี่ยมีคนฝันเหรอคะว่าท่านเนี่ยคืออยู่ใต้น้ำ
ใช่แล้วเขาก็ไปจ้างบรรดาน้ำมาหามาอะไรใต้น้ำ
ก็หลายวันเป็นสิบสิบวันขึ้นมาเมื่อ สิบสาม เมษายน พศห้าสิบ
พอเขาทำบวงสวงเสร็จแม่แกถึงได้ขึ้นได้
ขึ้นไม่ได้ต้องนานแล้วไปเอารถยกมา
ถึงได้ขึ้นได้ก็มีแต่ตัวมาเสียนไม่มี

แล้วก็มาทำมาตบแต่งจ้างเขาทำเสียนใหม่ขึ้นมา
เวลาที่เรามาขอพรยักษ์แม่ใหญ่เนี่ยค่ะเราขอพรเรื่องอะไรบ้างนะคะพี่
เรื่องขอน้ำนมคนคลอดบุตรแล้วไม่มีน้ำนม
ก็มาขอน้ำนมคนเจ็บป่วยเป็นแล้วไม่หาย
ก็มาขอน้ำนมก็หายคนคลอดยากก็มาขอ
แล้วก็เอามะพร้าวอ่อนมาขอมาไหว้ถวาย
แล้วก็เอามะพร้าวอ่อนไปกินทั้งเนื้อทั้งน้ำ
เอาไปกินแล้วก็ไปคลอดไม่ต้องผ่า
ฟังพี่แหม่มแล้วรู้สึกว่าแบบขนลุกขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
แล้วถ้าสมมติว่าแบบคนที่แบบแต่งงานนานแล้วไม่มีลูกอย่างนี้

รีบมาขอเลยได้แน่นอน ได้แน่นอน
มีเรื่องอื่นอีกไหมคะที่แบบขอแล้วแบบสมหวังดังใจหมายค่ะ
ก็คือหน้าที่การงานขายที่ข้าราชการขอให้ได้เลื่อนขั้น
เลื่อนยศอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ก็เขาได้กันมา
เขาก็เอาไก่ตัวใหญ่มาถวาย

อยากจะให้พี่แหม่มพาไก่ไปสักการะท่านสักนิดนึงอะค่ะอยู่ได้เลยค่ะด้านทางโน้นค่ะ
ค่ะพี่แหม่มคะอย่างองค์ท้าเวสุวรรณองค์นี้ค่ะ
มีความสำคัญอย่างไรกับที่จังหวัดสมุทรสงครามนี้คะ
องค์นี้ก็องค์แรกของจังหวัดสมุทรสงคราม
อย่างที่ไก่สังเกตเห็นองค์ท้าเวสุวรรณเนี่ยค่ะ
ดวงตาท่านดูมีพลังอย่างมากเลยค่ะพี่
กลางคืนเนี่ยมาเดินเนี่ยแล้วมามองต้องกลัวนะ
มองไปตาแกจะสีฟ้าแกจะมองจ้องดุเลย

แต่กลางคืนนี่คือจะมองเห็นเป็นสีฟ้าใช่ไหม

และอย่างเวลาที่เรามาไหว้ขอพรท้าเวสุวรรณนะคะ
เราสามารถมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องอะไรได้บ้างอะคะพี่
ได้หลายเรื่องขายที่ขายทางขายบ้านแล้วก็เรื่องค้าขาย
สำหรับวันนี้เราต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่แหม่มอย่างมากๆเลยนะคะ

และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวพิกัดเห็งในวันนี้ค่ะ
สัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปเฮงต่อที่ไหน

สวัสดีค่ะ โอ้โห
ขอบคุณหมอไก่มากเลยนะคะกับพิกัดเฮงในวันนี้
และแน่นอนว่าหมอไก่ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับยักษ์แม่ใหญ่ไปทั้งหมดทั้งสิ้นแล้ว
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่ารอช้าทำยังไงคุณชนะ
เราถามไปไงตอนยกยักษ์แม่ใหญ่ขึ้นจากน้ำส่วนใดหายไป
และอยากให้หมอไก่พาไปดูพิกัดเห็งที่ไหนอีก
คำถามนี้ตอบมานะจ๊ะคุณผู้ชม
จ๊ะเดี๋ยวจะมาหาว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
ผู้โชคดีหนึ่งท่านนะคะจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้า
อันนี้คือเหรียญด้านหน้าเป็นท้าเวสวันด้านหลังเป็นยักษ์แม่ใหญ่
รุ่นพ่อแม่ให้รวยจากทางวัด
ได้ไปเลยผู้โชคดีหนึ่งท่านนะคะ